อันนั้นยิ้มไม่ออกอันนี้ก็คงยิ้มไม่ออก
แถมกลายเป็นบอกว่ามันเป็นความเดือดร้อนที่ต้องทนมานานหลายปี
ชาวบ้านนะคะที่จังหวัดบุรีรำแห่งหนึ่งบอกว่า
บ้านหลังนี้เปิดเพลงเสียงดังมากแล้วเขามีคนป่วยติดเตียงด้วย
ดังไม่ดังแล้วเดี๋ยวมาบอกด้วยว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเขาเป็นใครด้วยค่ะ เฮ้ยเหนื่อยกับเพลงผู้ใหญ่แท้ๆแกเอ้ยชาวบ้านชาวเมืองเลย ไม่รู้จะเกรงอกเกรงใจเขาเลย ไหนแม่จะมานอนปวด
นี่คือชาวบ้าน
ที่อยู่ในตำบลทรัพพระยาอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
ขอเอาคลิปที่ตัวเองถัดอาย
ถ่ายเอาไว้ขออภัยคุณผู้ชมถ่ายคลิปนี้เอาไว้
แล้วบอกเลยว่าไม่ไหวแล้วนะทนมานานแล้ว
แล้วในบ้านมีคุณแม่ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่ด้วย
ต้องการการพักผ่อนแต่นอนไม่ได้เลย
เพราะบ้านหลังนี้ล่ะค่ะที่เป็นต้นเหตุของเพลงที่เสียงดัง
คุณรู้ไหมคะว่าบ้านหลังนี้เขาถูกระบุว่าเป็นผู้ใหญ่บ้าน
แล้วปรากฏว่าลูกบ้านบอกว่าทำยังไงดีล่ะ
มันจะกลายเป็นปัญหาโลกแตกเพราะไม่สามารถแก้ไขได้
อย่างที่บอกค่ะ ผู้ที่เอาคลิปนี้ออกมาร้องเรียนกับสื่อ
คือนางกมลลักษณ์นะคะอายุห้าสิบสี่ปี
จริงโพสต์นี้โพสต์คลิปนี้ลงโซเชียลด้วย
แล้วก็บอกว่าบ้านหลังนั้นเป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ซึ่งคือนายเพียวอรันพันธ์
เปิดเครื่องเสียงดังเปิดเพลงเสียงดัง
ถึงขั้นว่าเปิดทั้งกลางวันกลางคืน
เธอเองเนี่ยมีคุณแม่ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงนี่คือคุณแม่เธอนะคะ
จะให้ย้ายแม่หนีมันก็เป็นไปไม่ได้
แล้วคุณแม่ก็ต้องเวลาต้องการเวลาพักผ่อน
ตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไงไม่อยากจะทะเลาะกับผู้ใหญ่บ้านคนนี้ค่ะ
ที่ผ่านมานี่คือไม่ได้คุยกันเลยกับกับส่วนตัวเนี่ยผู้ยายเบาเสียงหน่อยอย่างเงี้ยได้คุยกันบ้างไหม ไม่คุยหรอกจ้ะไปคุยดอกเองจะคุยได้ยังไง เมียเขาก็บอกได้ไหม

เป็นเมียบอกได้ไหมก็นั่นเดียวแต่ก่อนลูกสาวอยู่ด้วย เขาจะต้องให้นมลูกไหมล่ะตีหนึ่งตีสองก็ต้องนั่น ลูกสาวก็
ต้องมาเปิดตะโกนด่า อ่า ตีหนึ่งตีสองอย่างนี้มันใช่ที่

ไม่ผิดหรอกจากความผิดใจเรื่องอื่นไม่มีดอก
ใจแต่แค่เรื่องเปิดเพลงให้เองฟังบ่อยนี่แหละมันเหมือนเรือโอ๊ตน่ะ
ในขณะที่คุณกมลลักษณ์นะคะยังบอกข้อมูลต่อด้วยนะคะว่า
มันหนักขึ้นเพราะมีการเปิดเพลงเนี่ยถึงกลางคืนบางทีตีหนึ่งตีสอง
ไม่มีใครไปกล้าพูดกล้าโวยวายเพราะอะไรเพราะเขาเป็นผู้ใหญ่
แล้วถึงขั้นที่เคยบอกว่าคือผู้ใหญ่บ้านไม่พอใจ
ที่มีชาวบ้านไปร้องเรียนเรื่องนี้ถึงอำเภอ
ถึงขั้นประกาศผ่านไมค์คาราโอเกะคุณผู้ชม
ว่าใครมีปัญหาให้มาหาที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านได้เลย
เธอก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเดินโดนข่มเหงแล้วไม่สบายใจ

แต่คุณผู้ชมเดี๋ยวเราต้องไปฟังความทั้งสองฝ่ายค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราค่ะติดต่อไปที่ทางด้านของผู้ใหญ่ที่ถูกพูดถึง
ไปถามความจริงเรื่องนี้ว่าที่ลูกบ้านบอกผู้ใหญ่ชอบเปิดเพลงเสียงดัง
ผู้ใหญ่ว่ายังไงผู้ใหญ่บอกก็ยอมรับนะเวลาดื่มเหล้าเนี่ยก็ครึ้มเหมือนกันอะ
ก็อยากจะฟังเพลงอ้าวแล้วที่บ้านคนร้องเรียน
เวลาเปิดเครื่องอะไรเสียงดังเนี่ยยังไม่เคยจะว่าเลย

เวลาลูกชายเขาเปิดเขาไม่เห็นว่าไอ้ เวลาเขาเช็คเสียงเช็คอะไรเขาหนูตุ้มตุ้ม
สังกะสีบ้านผมเนี่ยพัง นั่นบ้านเขามีเครื่องเสียงนะ อืม ครับ
ทำไมไม่เห็นไปรายงาน อืม ทีนี้พอแต่ผมร้องเพลงนิดหนึ่ง
ทำไมจะมารายงานแต่บ้านผมอย่างเดียว ผู้ใหญ่ก็บอกแบบนี้
แต่ผู้สื่อข่าวเราเนี่ยก็ลองให้ผู้ใหญ่เนี่ยทดลองเปิดเพลงดูได้นะ
แม้ว่าจะลดเสียงแล้วนะคุณคิงแต่มันก็ยังดังเพราะลำโพงมันใหญ่
ผู้ใหญ่ก็ยอมรับนะเออก็มีปัญหาอะไรเนี่ยก็เดินมาคุยกันเนี่ย
อะไรอย่างนี้นะคะเอาเป็นว่าเอาอย่างนี้ละกัน
แม่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ลดลดลดเสียงลงอีกนิดนึงเนาะ
ชาวบ้านเขาก็จะได้อยู่กันแบบสบายใจอะค่ะ
หรือไม่ก็อาจจะต้องมีคนกลางไหมไปพูดคุยไกลเกลี่ยหน่อยเนาะ
ล่าสุดผู้ใหญ่สัญญาแล้วว่าจะไม่เปิดเพลงเสียงดังอีก
ฝากด้วยครับผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านเขาร้องเรียนมาแบบนี้นะครับ